ในช่วงค่ำวันนี้นะครับอย่าลืมส่งใจเชียร์ทีมยูสิบหกนะครับ
ฟุตบอลชายของเราไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่มาเลเซียเจอกับญี่ปุ่น
เราเป็นรองแน่นอนนะครับเรื่องของชื่อเสียงของญี่ปุ่นแล้วก็เคยเจอกันมาเราก็แพ้
แต่ว่านักกีฬามั่นใจจากการเก็บตัวฝึกซ้อมที่ยาวนานแล้วก็เราไปอุ่นเครื่องที่สเปนมา
สามสี่เกมผลงานก็ไม่แพ้ด้วยนะครับก็จะคัดเอาสี่ทีมรายการนี้ครับ
จากเอเชียเราไปแข่งขันชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเก้า ที่เปรูทางโค้ชดาร์ตนะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาทีมทำได้ดีขึ้นแล้วก็พร้อมเต็มร้อยเป้าหมายคือขอหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยในเกมนี้ครับ
ซึ่งทีมชาติไทยในรุ่นยูสิบหกหรือว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือยูสิบเจ็ดนะคะ
พบกับทีมชาติญี่ปุ่นในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายมาแล้ว สอง ครั้งด้วยกัน
และสองครั้งที่ว่ามาไทยเอาชนะได้ทั้งหมดด้วย

ตอนนั้นไทยเป็นเจ้าภาพนะคะแล้วก็เอาชนะในรอบรองชนะเลิศไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ก่อนที่จะคว้าตัวชิงช้ำโลกได้เป็นครั้งแรกด้วย
ส่วนอีกหนึ่งครั้งค่ะที่ไทยชนะได้นะคะปี สองพันสี่ นะตอนนั้นญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ
ไทยชนะได้สองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายตกรอบแรกทั้งคู่
เป็นจุดเริ่มต้นของการไปบอลโลกนะครับ
ดังนั้นต้องใส่ใจกับชุดนี้เป็นพิเศษครับ